ที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะมีผู้ชายสองคน
เขาไปรับประทานอาหารอยู่ในร้านข้าวต้มในจังหวัดนี่แหละ
หลังจากนั้นนะคะเป็นช่วงของการเช็คบิน
เขาบอกตังค์ไม่พอขอกินฟรีได้ไหม

จนเกิดการโต้เถียงกันกับเด็กเสิร์ฟและถึงขั้นทะเลาะวิวาดกันนะคะ
ซึ่งกล้องวงจรปิดภายในร้านจับภาพเอาไว้ได้
เขาอ้างว่าเขาเป็นตำรวจด้วยนะสองคนนี้นะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านบันทึกพฤติกรรมของผู้ชายสองคน
หนึ่งในนั้นอ้างตัวบอกเป็นตำรวจ
กำลังตะลุมบอลกับกลุ่มพนักงานร้านอาหารชื่อว่าร้านอาเหลียงอยู่ในฉะเชิงเทรานะคะ
เหตุการณ์นี้ระบุว่าเกิดขึ้น ดึกเมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด มีนาคม
จากการสอบถามเจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกก่อน
เกิดเหตุมีผู้ชายสองคนมีอาการคล้ายกับคนเมาเนี่ยเข้าไปนั่งในร้านแล้วก็สั่งอาหาร
โดยสังเกตเห็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมของผู้ชายสองคนนี้ก็คือจับหน้าอกพนักงานหญิงในร้านเนี่ยบ่อยครั้ง ครับ
และหลังจากรับประทานอาหารเสร็จบอกว่าเงินไม่พอ ตัวเขาเป็นตำรวจขอกินฟรีแล้วกัน
จากนั้นก็เริ่มคว่างก่อนนะคะคว่างขวดพลาสติกใส่เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟเขาก็รวมตัวกันตอนแรกมาโต้เถียงจากนั้นเกิดการตะลุมบอลแบบนี้เลยค่ะ
หมุนไปทั่วร้านเลยเนี่ยนะคะได้รับความเสียหายทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้
ก็พยายามนะเจ้าของร้านก็พยายามที่จะออกมาบอกว่าคือหยุดได้แล้วอย่าทะเลาะกันอยู่ในร้านนะคะ
แต่ว่าก็นี่แหละค่ะได้รับความเสียหายไปแล้วเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของร้านเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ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

โดยได้เข้าไปรับประทานอาหารที่ร้านแห่งนี้แหละ
จากนั้นพนักงานร้านเรียกเก็บเงิน สองร้อยเจ็ดสิบ บาท
แต่ดาบตำรวจชายันจ่ายเงินไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
ซึ่งต่อมาได้เข้ามาจ่ายเพิ่มอีกนะหนึ่งร้อยบาท

พนักงานร้านซึ่งก็มีเพื่อนของดาบตำรวจชายันคอยห้ามปราม
จากนั้นเหตุการณ์ก็คือจบลงแล้วก็แยกย้ายกันไป
ต่อมาดาบตำรวจชัยยันเดินเข้ามาในร้าน พร้อมปืนเหน็บอยู่ที่บริเวณเอวด้านหลัง
แล้วก็เดินเข้าไปหาพนักงานร้านที่อยู่นอกร้านเนี่ย
จากนั้นหักข้อมือพนักงานคนดังกล่าวจนพนักงานดึงปืนที่เหน็บอยู่บริเวณเอวด้านหลังของดาบตำรวจชยัน
แล้วก็เวียงปืนเข้ามาในร้านจากนั้นโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
ขณะนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะได้ตั้งกรรมการสอบสวนดำเนินการทางวินัยขั้นเด็ดขาด
กับดาบตำรวจชายันแล้วนะคะเพราะถือว่าพฤติกรรมลักษณะนี้เสียหายต่อภาพลักษณ์ขององค์กร
ขณะที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราแจ้งข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือหมู่บ้าน
โดยไม่มีเหตุอันควร และทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวโดยการขู่เข็นเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายสรุปแล้ว
เป็นตำรวจจริงนะคะเป็นตำรวจตมเนอะ
ในหนังสือพิมพ์ก็มีนะ ลงโทษแล้วตำรวจเบ่งเป็นตำรวจจริง ๆ นะครับ